เกาะติดค่ะเพราะเมื่อวานนี้นะคะก็คือฮาในโลกโซเชียลค่ะ
เพราะว่ามีข่าวลือออกมานะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณสงการเตชะนรงค์
กับคุณแอฟทักษะออนเนี่ยจะยุติลงอย่างถาวร
เพราะว่าบันเทิงไทยรัฐนะคะก็ให้ข้อมูลบอกว่า
มีแหล่งข่าวบอกว่าจริงแล้วคุณแอฟสงการเนี่ย
ไปเซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้วนะคะโดยมีคนระบุวันที่ชัดเจนว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาพอข่าวออกมาโหตกตกใจ
เพราะว่าถึงแม้เขาจะแบบห่างกันมาสักพักแต่ว่าการจดทะเบียนหย่าเนี่ย
ซึ่งทางไทยรัฐออนไลน์ค่ะก็ได้โทรไปสัมภาษณ์คุณสงการนะคะ
คุณสงการก็ตอบสั้นว่าอ้าวพี่นะคะไปรู้มาจากไหน
ก่อนจะทิ้งท้ายบอกว่ายังเหมือนเดิมนะคะพี่นะคะ
เช่นเดียวกับนะคะทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของคุณแอฟค่ะ
คุณเปิ้ลนั่นเองนะคะก็โทรไปสอบถามนะคะ
ปรากฏว่าก็ได้รับคำตอบเหมือนกันว่ารู้ได้ยังไงล่ะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรกลับละกันนะคะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะคุณแอฟทักษรรวมไปถึงคุณเปิ้ลพี่เปิ้ลเนี่ย
อาจจะยุ่งอยู่นะคะก็เลยยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนค่ะ

ข้อเท็จจริงมาฝากแฟนอีกทีละกันนะคะ
ซึ่งถ้าเขาจะจดทะเบียนหย่ากันจริงนะคุณผู้ชม
ก็เรื่องราวมันก็ผ่านมาเกือบจะสองสามปีแล้วนะคะ

มันก็คงเป็นเรื่องการตัดสินใจของทั้งคู่นะคะ

ถ้าทำหน้าที่พ่อแม่ลงตัวแล้วก็ลูกนะคะ